แรงทุกสำนักมากเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าภาพลักษณ์นางเอกอาจจะสะดุดไปนิดหนึ่ง
อย่างที่มีข่าวตั้งแต่ได้ทราบกันไปนะคะหลังจากที่ร่วมเหตุการณ์ในคลิปทะเลาะวิวาท
แต่ฟ้าหลังฝนของแพทย์นี่เร็วมากเลยนะตกปุ๊บสายรุ้งมาเลยจ้ะ
เหมือนชีวิตของดาราสาวแพทย์นับประพาจะกลับมาฮอตร้อนฉากว่าเดิมด้วย
เห็นได้จากที่เรารายงานไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับว่า
เน็ตไปกดติดตามอินสตราแกรมของเธอเพิ่มสูงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ชนะคุณอ้ำนะเออและกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลไม่หยุดแค่นี้ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดต่อมมโนของชาวเน็ตกำเริบอีกแล้วค่ะพี่มิ้วค่ะ
คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงกระหึ่มออนไลน์เลย
ระหว่างสาวแพทย์นับประพากับเฮียโตโนภาคินนี่แหละ
ถึงขนาดพากันติดแฮสแท็กนับประพาคิน
อย่างที่เชอรี่บอกไปว่าแพทย์นับประพากับโตโนภาคิน
ก็มารวมชื่อกันซะเลยเป็นนับประพาคิน
และที่จิ้นหนักเข้าไปอีกสังคมออนไลน์ยังพากันตั้งกรุ๊ป
แล้วก็ไอจีด้วยให้คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ

จากการสำรวจของทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเรา
มีกลุ่มแฟนคลับรวมตัวคนรักแพทโน่สิบ สิบกลุ่ม
มีกลุ่มไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ
กลุ่มนี้โตโน่แพทอันเดอร์สกอร์แฟนคลับ
มียอดผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ

แล้วก็ต่อกันด้วยนับประพาคินอันเดอร์สกอร์แพทโน่
มีผู้ติดตามราว ห้าพันสามร้อย คนนั่นเอง
แล้วก็ต่อกันที่โตโนแพท underscore family ค่ะ
ผู้ติดตามอันนี้เยอะหน่อย เจ็ดพัน คนนะคะ
ตามมาติดเลยนะคะโตโน่แพท อันเดอร์สกอร์ พี เอ็น พี พี

ผู้ติดตามเกือบ สองหมื่น คนแล้วนั่นเองนะจ๊ะ

แต่ตัดต่อให้มันอยู่ด้วยกันซะอย่างนั้น
เขาบอกว่ามันดูยังไงแล้วมันก็ดูเข้ากันเข้ากันนะคู่นี้
แม้ว่าทั้งคู่จะออกมาให้สัมภาษณ์แบบสงวนท่าทีว่า
ตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนกันก็ตามนั่นเองนะคะ

แล้วมีการไปเล่นเหมือนโยคะไฟล์
เล่นผ้ากันไปเล่นผ้านะไม่ใช่เล่นท่า
เล่นผ้าแล้วมีการห้อยหัวลงมา

ก็เลยเป็นกระแสว่าโอ้โหไม่จิ้นไม่ไหวแล้วล่ะคู่นี้
แต่ว่าดีกรีความฮอตของแพทย์ตอนนี้ไม่หมดค่ะ

แต่แหมอยากจะเปลี่ยนในแบบนะ

อยากจะเปลี่ยนนายแบบฝรั่งที่แพทย์ไปถ่ายรูปด้วยเนี่ย

คงจะหมดแผงเร็วกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
เขาบอกเลยว่าแม่เข้าตำรายิ่งโสดยิ่งสวย

เป็นสาวแซ่บคนโสดคนใหม่ของวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ
ก็เห็นพวกเธอชอบแฮชแท็กกันนี่

ใช่ดิฉันชอบชอบติดแฮสแท็ก
คนสวยมักโสดโสดไม่โสดจริงไม่รู้ไม่รู้แหละ